คุณผู้ชมคะเรื่องของอากาศที่มันร้อนขนาดนี้
เล่นน้ำสงกรานเองก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย
อาการของฮิสโตรกเนี่ยยังมีคนที่เสียชีวิตจากโรคนี้อยู่
แล้วปรากฏว่าล่าสุดนะคะมันเกิดขึ้นกับตำรวจน้ำดีนายหนึ่ง
ที่บอกว่าทำงานอย่างหนักจริงโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ต้องออกไปโบกรถจราจรเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยรับแจ้งแบบนี้ว่า
ทราบมาว่ามีตำรวจนายหนึ่งค่ะเสียชีวิตจากโรคฮิสโตรก
ท่านนี้ชื่อคือร้อยตำรวจตรีพิเศษดาวเรือง
เป็นรองสารวัตรงานจราจรของสภ.บางบ่อ
แล้วท่านเสียชีวิตอยู่ที่แฟลต์ตำรวจเลยค่ะ
ทางด้านเพื่อนตำรวจด้วยกันคือดาบตำรวจมงคลศรีสุภา
เล่าแบบนี้ว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
หมวดพิเศษผู้เสียชีวิตเนี่ยเข้าเวรจราจรไปโบกรถ
อยู่ที่แยกบางบ่อตามปกติแต่วันนั้นต้องยอมรับว่า
เมื่อวานอากาศมันร้อนอบอ้าวจริง
วดพิเศษเกิดอาการหน้ามืดอ่อนเพลียแล้วก็เริ่มเวียนศีรษะ
ก็เลยเรียกให้มานั่งพักอยู่ในตู้จราจร

ทีนี้ดาบตำรวจมงคลเห็นแล้วแหละว่าท่าไม่ดี
ก็เลยคุยกับทางด้านของหมวดพิเศษว่า
หมวดเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันเถอะเดี๋ยวพาไป
แต่หมวดไม่ไปเพราะอะไรรู้ไหมคะคุณคิง

เพราะมีลูกชายที่เป็นเด็กพิเศษอายุยี่สิบเอ็ดปี
อยู่ที่ห้องพักเพียงลำพัง
อยากจะให้พากลับไปส่งที่ห้องเพื่อไปดูลูกค่ะ
หลังจากไปถึงที่ห้องพักผ่านไปแค่สิบนาทีเท่านั้น
ทางด้านดาบตำรวจมงคลเล่าว่ามีตำรวจรุ่นน้องวิ่งมาหา
แล้วบอกว่าหมวดพิเศษหมดสติคว่ำหน้าไปแล้ว
รีบขึ้นไปดูพบว่าลูกชายนะคะ

นั่งเขย่าตัวเรียกพ่อให้ตื่นตื่นตื่น
แต่ไม่ตื่นแล้วตอนนั้นเริ่มเห็นแล้วว่าหมวดเนี่ยหน้าเริ่มเขียว
พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
และเรียกรถพยาบาลมารับตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
แต่สุดท้ายหมวดท่านนี้เสียชีวิตลงนะคะ

บอกเลยนะว่าเป็นตำรวจน้ำดี
เป็นคนขยันขันแข็งเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานทุกคน
หมวดพิเศษเนี่ยทำงานอยู่ที่สภบางบ่อนะคะ
ที่เดียวมาเกือบถึงสี่สิบปียาวนานมาก
และล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ท่านเพิ่งจะได้รับการติดยศเป็นร้อยตำรวจตรีพิเศษดาวเรืองค่ะ

แล้วท่านเนี่ยชีวิตครอบครัวแยกกันอยู่กับภรรยา
มีลูกชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างที่บอกเป็นเด็กพิเศษนะคะ
อาศัยอยู่กับญาติที่จังหวัดชัยภูมิ
ช่วงนี้ลูกเนี่ยต้องมาทำเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
ก็เลยมีการรับลูกชายมาอยู่ด้วย
กำลังเตรียมว่าจะส่งกลับไปอยู่ที่ชัยภูมิ
กับทางด้านของย่าแต่กลายเป็นมาเกิดเหตุแบบนี้

เคยอยากกลับไปรับราชการที่บ้านเกิด
เพื่อที่จะไปดูแลทั้งแม่แล้วก็ไปดูแลลูกชายคนตนเอง
แต่ทำเรื่องมาหลายปีก็ยังไม่ได้รับการพิจารณา
ส่วนตัวทางด้านของเพื่อนร่วมงานเล่าแบบนี้ว่ารู้สึกเสียใจ
เพราะมีความผูกพันและร่วมงานกันมานานค่ะ
ทางด้านของรองสารวัตรจราจรสภบางบ่อนะคะ
เป็นเพื่อนร่วมงานอีกท่านหนึ่งร้อยตำรวจเอกวิเชียรท่านเล่าแบบนี้
ตอนเช้าเองยังเจอหมวดพิเศษอยู่เลย

ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรในเรื่องของอาการป่วย

หมวดเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเข้าห้องน้ำนะคะที่สภ.บางบ่อ

ขี่มอเตอร์ไซค์เอาข้าวไปให้ลูกด้วย
ที่อยู่ที่ห้องพักที่แฟลต์ตำรวจห่างออกไปสองกิโล
จากนั้น สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้รับแจ้งว่า
หมวดเนี่ยล้มหัวฟาดพื้นอยู่หน้าห้องพัก
ไม่แน่ใจว่าการเสียชีวิตมาจากโรคฮิสโตรกหรือไม่

ตำรวจสภบางบ่อและตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
มีการร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดพิธีศพนะคะให้กับหมวดพิเศษค่ะ

ส่วนการช่วยเหลือเรื่องของครอบครัว
มีการยื่นเรื่องเสนอไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ